นะคะเพราะว่ามีบล็อกเกอร์ชื่อดังที่เขาก็เขียนรีวิวท่องเที่ยวเยอะอยู่พอสมควรเนี่ย
ไปรีวิวการท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่น ตอนแรกก็ไม่มีอะไรหรอก
อยู่มีคนไปแคปรูปว่าเฮ้ยเขาไปเซลฟี่อยู่หน้ารางรถไฟ

ก็เลยเป็นเรื่องมาม่าร้อนในยามเช้าที่นำมาเสิร์ฟกันนะคะ
ได้โพสต์ภาพของหญิงสาวรายหนึ่ง

ช่วงนี้รู้สึกว่าคนไทยจะไปเที่ยวญี่ปุ่นเป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะช่วงสงกรานคงจะมากที่สุดในรอบปีอย่างแน่นอน
จึงฝากมาเตือนครับว่าห้ามลงไปเดินเล่นที่รางรถไฟทุกกรณี
อย่างในภาพนี้ตอนนี้กำลังดังในเว็บสีม่วงเลยครับ

ผมแค่มาบอกเพื่อนๆในเพจของเราว่าอย่าทำตามครับ
เพราะอาจถูกตำรวจสอบปากคำและถูกตั้งข้อหานะครับ
อ้าว นี่ยืนแบบนี้นะคะ เราต้องมีการเซ็นเซอร์หน้าเอาไว้ด้วยนะคะ

มีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นในเชิงต่อว่าเจ้าของภาพเยอะเลยค่ะ
โดยบางส่วนก็บอกว่าถ้ามีคนมาเห็นภาพจากกระทู้นี้

ซึ่งแม้ว่ารถไฟที่จอดอยู่จะงดให้บริการอยู่ในขณะนั้น
แต่การเดินเข้าไปถ่ายภาพแบบใกล้มากก็ไม่ควรทำ
บางส่วนก็บอกว่านี่จะทำให้คนไทยในสายตาญี่ปุ่นเนี่ยยิ่งดูแย่ลงไปอีก
ซึ่งในญี่ปุ่นก็มีกฎข้อห้ามไม่ให้ถ่ายรูปใกล้หลังรถไฟ
เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายด้วยนะคะ
ด้านอากิฮิโรโคกิโทมิคาวะนะคะ
เป็นนุ่มญี่ปุ่นชื่อดังในโลกออนไลน์
ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาไทย
บอกว่าจากประเด็นดังกล่าวเนี่ยจริงแล้วไม่สามารถต่อว่าคนในภาพได้เต็มปากเต็มคำนัก
เพราะรถไฟอยู่ใกล้กับทางเดินเป็นจุดสิ้นสุดสถานีแล้วก็ไม่มีรั้วกั้น

แต่ผมคิดว่าเธอแค่อยากจะถ่ายรูปใกล้ๆรถไฟ
เราควรจะบอกว่าอันตรายอย่าเข้าใกล้แค่นั้นพอครับ
ไม่จำเป็นต้องไปต่อว่าเธอรุนแรงขนาดนั้น
ซึ่งหลังจากเกิดดราม่าไม่นานโอ้เจ้าของกระทู้ก็ต้องออกมา
ลบภาพนี้ออกไปจากรีวิวนะคะแล้วก็ออกมาขอโทษด้วยว่า
รู้เท่าไม่ถึงการนะคะสำหรับภาพนี้
แต่เขาก็บอกเหมือนกันนะคุณโคคิเนี่ยบอกว่า
ก็มีการเป็นคำพูดแสดงความรู้สึกนะคะว่า
เออเนี่ยนะรู้ไหมว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าทำแบบนี้เนี่ยโดนจับนะ
ที่นี่ไม่ใช่ประเทศไทยนะ เขา ก็มีอ๋อ มีด้วย
หยิกเบา เนี่ยแอบดูอยู่ มีโมเมนต์เบา

เพียบเลย สี่ร้อย กว่าไลค์ในโพสต์นี้ในความคิดเห็นของคุณอากิฮิโร่คนเนี้ยนะค่ะ
แต่เขาก็อธิบายแหละว่า อย่าทำแบบนี้เลยโดนจับเนี่ย
คนก็คือคนโดนจับก็คือคุณนั่นแหละเขาไม่รู้เรื่องด้วยนะ
อันตรายไหมแน่นอนอันตราย ผิดกฎหมายไหมผิดด้วยผิดกฎหมายด้วยอันตรายด้วยดังนั้นไม่ควรทำนะคะอืมใช่ใช่ค่ะ
ที่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีกฎระเบียบที่ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของมารยาทในการใช้ชีวิตนะคะ